หนึ่งเรื่องที่เขาพูดถึงกันเยอะมากในโลกออนไลน์พี่อุ๋ยคุณบุญฤทธิ์คุณดวงฤทธิ์บุญนาคนะคะ
คุณด้วงดวงฤทธิบุญนาคสถาปนิกและนักออกแบบสมาชิกกลุ่มแคร์
ถ้ายังจำกันได้เขาเคยพูดเอาไว้ไงว่า
เพื่อไทยจะไม่มีทางข้ามคั่วไปจับกับพักสองลุม
ถ้าทำเอาขี้มาปลาหัวผมได้เลย

คนก็รอดูเลยว่าเอายังไงคุณดวงฤทธิ์เขาจับกันแล้ว
มันเลยเกิดจดหมายฉบับนี้ขึ้นค่ะ
แถลงการนี้เป็นจดหมายที่ส่งไปถึงผู้คน
เพื่อรักษาไว้ซึ่งการเป็นและแสดงออกของนายดวงฤทธิ์
เป็นการรับผิดชอบต่อการสื่อสารที่ได้ส่งออกไป
และรักษาไว้ซึ่งคำพูดในฐานะเจตจำนงของคนคนนี้ต่อไป
บริบทของอิสรภาพ
กิจกรรมจะเกิดขึ้นในวันที่สองกันยายน
บ่ายสามโมงสิบสี่นาที
ใช้เวลาปลาอุจจาระสิบเอ็ดนาที

ผมไม่ได้ทำสิ่งนี้มาจากจุดยืนทางการเมือง

ผมต้องการแสดงออกเพื่อรักษาไว้
ซึ่งอิสรภาพในการเป็น
อิสรภาพในการแสดงออกของผม
เชื่อมั่นว่ามันจะเกิดขึ้น เพียงเพราะว่า
ผมอยากให้มันเกิดขึ้น และเมื่อมันไม่ได้เกิดขึ้น
ในวิธีที่ผมคาดหวัง ผมเองก็ผิดหวังเช่นกัน
เช่นเดียวกับผู้คนทั้งหลาย
คือถ้าเราย้อนไปดูโพสต์ของ

จับมือกับพลังประชารัฐผมจะยอมให้เอาขี้ปลาหัวสั้นแบบนี้
พฤษภาคมก็โพสต์อีกว่าเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลเท่านั้น
ไม่มีการเปลี่ยนคลั่วสลับข้างไปจับกับภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติแน่นอน
เลิกปั่นเลิกฝันเลิกเพอร์เจอร์กันได้แล้วนะครับ
ผิดจากนี้ให้เอาขี้ปลาหัววงเล็บอีกรอบ แล้วเขาดันจับหมดเลยที่พูดมาทั้งสามพรรค
คนก็เลยไปทวงถามไหนล่ะยังไงตกลงเอาไงจะทำตามที่พูดไหม
ก็เลยเกิดเป็นอีเวนต์ในวันที่สองกันยายนนี้ขึ้น
เฟซบุ๊คส่วนตัวของเพนกวินพริชชิวรักษ์หรือว่าพระเขมปัญโยนะคะ
ก็โพสต์ถึงเรื่องนี้ว่าได้อ่านที่โยมดวงฤทธิ์จะจัดกิจกรรมขึ้นเพื่อรักษาคำพูด
จึงอยากขอบินทบาทสังคมอย่าไปปาอุจจาระโยมดวงฤทธิ์จริงเลย
ถ้าสกปรกติดเชื้อขึ้นมามันจะเป็นเรื่องเบียดเบียนกันเปล่า
งดได้ก็เป็นกุศล เมื่อคราวพระเจ้าติโลกราช ล้อมพระบรมไตรโลกนาถไว้ได้
ยังปล่อยไปไม่ฆ่าแกงเพราะเห็นว่ามันก็พญากูก็พญากูชนะมันมันก็ละอายแก่ใจแล้ว
เข้าใจว่าโยมดวงฤทธิ์อยากรักษาสัจจะแล้วก็อาจมีโยมบางคนอยากปลาจริง
แต่ขอให้ละเว้นไว้เถิดนึกซะว่าเห็นแก่มนุษยธรรมนะ
เพ็ญอภัยธานเป็นบุญเป็นกุศลของท่านเอง
โลโกปัตถะ โลโกปัตถำพิกาเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก
ทีนี้หลายคนก็ให้ความคิดเห็นเรื่องนี้กันเยอะนะคะ
บางคนบอกว่าอยากจะแค่เอาถุงอุจจาระไปวางไว้แล้วจับมือเฉย
แต่มีบางคนเหมือนกันที่ถามว่าขี้แมวได้ไหม

คุณดวงฤทธิ์ออกมาทำตามสิ่งที่พูดไว้เพื่อรักษาไว้ซึ่งอิสรภาพในการแสดงออก

หมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่เคยลั่นวาจาว่าถ้าเพื่อไทยจับมือสองลุงจะลาออกอะ ลาไหม

จะลาออกเมื่อไหร่อ้าวนี่ลองฟังนะคะ
ไม่ปฏิเสธเรื่องจะไม่ลาออกนะครับ เมื่อไหร่ครับ
ยินดีลาออกแน่นอน แต่ภารกิจการทำหน้าที่หัวหน้าพรรคมันเป็นกรรมการบริหารพรรคที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาลในส่วนของเพื่อไทยให้สำเร็จ
วันที่เสนอชื่อส่วนของ คณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเสร็จนะครับ
ผมประกาศเป็นทางการทันทีผมประกาศอะไรไว้ผมก็รับผิดชอบในสิ่งที่ผมประกาศไว้ครับ
ชัดเจนนะคะ คุณหมอชลน่านบอกให้ครม.เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วจะลาออก